จากนั้นก็เขาเริ่มพูดเริ่มพูด
แบบไปในทางที่ส่อแบบว่าน้องรู้ตัวไหมว่า

ถ้าเกิดเวลาผู้ชายเห็นหนูเนี่ยผู้ชายจะชอบนะอะไรอย่างนี้
ช่วยตัวเองเป็นไหมหมอจะบอกให้ว่าทำยังไงอะไรอย่างนี้
เขาก็เอามือมาแตะอวัยวะเพศเรา
ก่อนหน้านี้มันมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปใช้บริการที่คลินิกหมอนี้มา
แล้วเขาก็มาตั้งกระทู้ในเพจหนึ่งในนครสวรรค
ในกลุ่มในนครสวรรค์เนี่ยค่ะกลุ่มในเฟซบุ๊กอะนะคะ
เขาก็มีคนมาคอมเมนต์เยอะเลยค่ะว่าโดนเหมือนกันโดนเหมือนกันอย่างเงี้ย
หลังจากครั้งนั้นนั่นแหละที่ทำให้คลินิกเขาปิดไปรอบนึง

แล้วก็ไม่ทราบว่ามาเปิดอีกตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็จากจากการดูนะครับก็ก็มีช่องช่องระบายอากาศนะครับ
จากจากห้องตรวจกลับมาที่นั่งของของญาติหรือผู้ป่วยรายอื่นที่รอ
ก็มีช่องนะครับสามารถพูดพูดเสียงได้ยิน
เราเราก็ฟังจากเพจแล้วก็จากจากโซเชียลนะครับ
แต่จริงๆแล้วคดีนี้ก็มีผู้เสียหายอยู่คนเดียว นะครับ

ยังไม่มีใครมาแจ้งความเพิ่มเติมจากที่มีอยู่นะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เรายังคุยเรื่องคดีนี้ต่อนะคะ
เมื่อวันศุกร์ต้องขอบคุณคุณภาคภูมินะคะมาจัดรายการแทนนะคะ
แล้วก็ดิฉันก็ห่วงคุณภาคภูมิเหมือนกัน
เพราะว่าเรื่องที่จัดเป็นเรื่องที่แหมเอาตรงนะคะ
อย่าว่าแต่ผู้ชายจัดเลยค่ะผู้หญิงจัดเรื่องนี้ก็เอ๊ะถามลำบากเหมือนกันนะคะ
มันไม่ใช่ถามแค่ในทางการแพทย์นี่คะเพราะว่ามันเป็นการถามในสิ่งที่เกิดขึ้น
ในพฤติกรรมที่เกิดขึ้นตามข้อกล่าวหาในข่าวด้วย
เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่สามารถอธิบายได้ทางการแพทย์อย่างเดียวนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญเวลาเราพูดถึงเรื่องแบบนี้โดยเฉพาะถามกับผู้เสียหายก็ไม่ง่ายนะคะ
ถ้าเขาเป็นผู้เสียหายจริงไม่ว่าจะถูกลวนลามหรือแม้กระทั่งเลยไปขนาดว่าถูกข่มขืนกระทำชำเราเนี่ย
เวลาถามซ้ำแบบนี้มันก็มีกรอบในการถามเหมือนกัน
เมื่อวันศุกร์ค่ะจากที่คุณภาคภูมิถามไว้นะคะเรามาคุยเรื่องนี้ต่อ
เพราะว่าพอข่าวมันออกมาแล้วมันกลายเป็นว่าเอ้าตกลงแล้วผู้เสียหายที่กล่าวหาว่าหมอคนนี้ทำเนี่ยนะคะ
ไม่ได้มีแค่นี้นี่แล้วก็มีออกมาเต็มไปหมดเลยสี่สิบ ห้าสิบคนเอางั้นเลยเหรอ
แต่ว่าตัวเลขนี้มันแปลกนะคะคุณผู้ชมคือตัวเลขนี้แทนที่จะทำให้รู้สึกว่าโอ๊ยงั้นหมอทำแน่เลย
เรากลับตั้งคำถามกลับไปว่าตกลงใช่เหรอโอ้ถ้ามันมีสี่สิบห้าสิบคนแล้วทำไมหมอไม่โดนมาก่อนหน้านี้
ถ้ามีสี่สิบห้าสิบคนถูกกระทำถูกละเมิดแบบนี้จริงทำไมไม่เอาเรื่องหมอ
มันเป็นไปได้เหรอที่คนสี่สิบห้าสิบคนถูกกระทำแล้วไม่มีใครสักคนเลยที่จะเอาเรื่อง
มันเป็นคำถามตั้งกลับไปแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะวันนี้เราจะกลับมาคุยเรื่องนี้กันอีกครั้ง
บางอย่างเป็นข้อมูลที่คุณผู้ชมอ่านแล้ว อ่านหลายที่แล้วอาจจะเคยได้ยินการตอบคำถามแล้ว
ขอรวบมาใหม่ทีเดียวว่าตกลงข่าวนี้เอายังไงตกลงเรื่องนี้กรอบมันอยู่แค่ไหน
ผู้เสียหายคนเดียวหรือคุณไปเอาใครมาอีกเต็มไปหมดเลยแล้วเรื่องนี้มันมีน้ำหนักขนาด
คือถ้าจะหักหลังหมอหรือเรียกร้องเอาเงินหมอเนี่ย
ก็ทำได้นะคะและในสังคมไทย
ว่าก็ว่าเวลาผู้หญิงพูดเรื่องที่ถูกละเมิดแบบนี้

เพราะผู้หญิงที่ไหนถ้าไม่ถูกกระทำจะออกมาเสี่ยง
ในการใช้เรื่องแบบนี้พูดถึงตัวเองใช่ไหมคะ

แต่เดี๋ยวจะมีการโทรศัพท์คุยกันกับผู้เสียหายอีกคนนึง
ที่เหตุเกิดกับเธอตั้งแต่ปีห้าแปด

แล้วก็ถ้าตามที่นัดไว้นะคะน่าจะได้คุยกับตำรวจด้วยนะคะ
เรื่องต้นค่ะทนายนิด้าคนน่าจะคุ้นชื่อแล้วนะคะ
หรือว่าทนายสรรญาหวังสุขเจริญสวัสดีค่ะ

เมื่อวันศุกร์ก็คลาดกันนิดเดียว

เอาอย่างนี้ดิฉันเป็นผู้หญิง
ดิฉันจะถามแบบสงสัยทนายนิด้า
และผู้เสียหายได้เยอะเลยเพราะเป็นผู้หญิงนะคะ
ไปเอาคนสี่สิบห้าสิบคนมาจากไหน
อยู่ดีทำไมมารวมกันเป็นกระตั๊กเลยคะ
คือเขามาของเขาเอง
เขามาของเขาเองมาตั้งแต่จุดเริ่มต้น
ตั้งแต่คนที่หนึ่งเขาก็มาเอง

มาผ่านพี่บุ๋มปนัดดาวงผู้ดี
ติดต่อมาที่องค์กรทำดีนะคะ

ตอนที่เขารับมาเนี่ยมีการแจ้งความร้องทุกข์แล้วนะคะ

เอ๊ะ ยังไม่ได้เหมือนมีการ action อะไรนะคะ

พี่พี่ช่วยหนูหน่อยหนูโดนข่มขืนนะคะ
ซึ่งพี่บุ๋มก็ได้พาต่อมาให้ว่า
นิด้าลองดูซิว่าในกรณีอย่างเงี้ย

นิด้าก็เลยถึงได้เริ่มต้น
เข้าไปพูดคุยกันกับเหยื่อนั่นแหละค่ะ

ค่ะ ก็ต้องส่งอยู่แล้วสงสัยอะไรบ้าง
คืออยู่ดีเนี่ยคนมาเล่าให้เราฟัง
เวลาที่เราเป็นทนายความก่อนเราจะรับคดีนะคะ
มาตรฐานของทนายความทุกคนเลย
คือซักความไหนเล่าทุกอย่างมาสิ
เล่าแล้วโอเคเล่าจบแล้วนะ story เป็นอย่างนี้นะ
ส่วนตรงนี้มีหลักฐานไหมมีก็เอามานะคะ
หรือว่า เอออะโอเค ส่งหลักฐานมาหมดละ
เราก็ต้องมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงทำอย่างนั้นได้
ทำไมถึงทำอย่างนี้ได้ขึ้นขายอย่างข่มขืน

เราก็ต้องตั้งสมมติฐานแล้วว่าไอ้ใส่อะไรได้บ้าง
เขาบอกว่าสมมุติว่าต่อให้เหยื่อบอกว่า
พี่คะเขาเอานิ้วใส่อวัยวะเพศหนู
เขาเอาแท่งอันนู้นใส่อวัยวะเพศหนูนี่นั่นนะเรา
เราเป็นทนายเราก็ต้องดูเราก็ต้องหาข้อมูลแล้วว่า
ในทางการรักษาของทางสูตินรีแพทย์อะ
อะไรที่มันจะสอดใส่เข้าไปได้บ้างโดยที่มันไม่ผิดนะคะ
คือไม่ได้หมายความว่าคนอื่นจะมาบอกว่า
เฮ้ยแหมคุณไปตั้งแง่กับสูตินารีแพทย์
อย่างนั้นเขาก็ถูกติดคุกกันหมดสิเอาอะไรใส่ไปก็ผิด
รู้ค่ะคือการที่เราจะเอาคนคนกระทำความ
คนผิดในข้อหากระทำชำเราหรืออนาจารเนี่ยต้องดูเจตนาเขานะคะ
พูดแล้วก็หยาบอีกอะถูกป่ะ
คืออย่างสมมุติว่าหมอถามละสูตินารีแพทย์จำเป็นที่จะต้องเอานิ้ว
สอดใส่เข้าไปในอวัยวะเพศใส่ถุงมือนะคะ
เพื่อที่จะตรวจดูมีเนื้องอกไหมมีนู่นมีนี่มีอะไรผิดปกติไหม
จอดอาจจะยืนแล้วเพื่อที่จะกดคลำนะคะดูหน้าท้อง
ปกตินิด้าก็เคยตรวจ แต่ว่าเอาใส่เข้าไปแล้ว
ขยับเข้าขยับออกอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่านิด้าก็ต่อให้น้องเล่ามา
นิด้าก็ยังไม่รู้ว่ามันมีไหมแบบนี้ ก็ต้องไปถามสูตินรีแพทย์ท่านอื่น
เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องบางคนที่เรามองว่าอย่างนี้
ไม่ใช่แล้วโดนอนาจารย์แล้วโดนกระทำไม่ถูกต้องในทางเพศแล้ว
ก็ต่อเมื่อนิด้าได้ไปถามแพทย์ท่านอื่นแล้วทุกอย่างมันถูกเปิดมาเป็นคดีแล้ว
ก็เลยเป็นคำตอบในส่วนหนึ่งได้ตรงนี้เลยว่าแล้วทำไมคนถูกอนาจารคนอื่น
ถึงไม่ไปร้องเรียนไปแจ้งความตั้งแต่คราวนู้น เพราะเขาไม่รู้ไงว่า
ไอ้การที่เอานิ้วแล้วขยับเข้าขยับออกอยู่เรื่อยๆเป็นระยะเวลาพอสมควรเนี่ย
นี่คือการตรวจปกติหรือไม่มี แล้วเขาเขาคิดว่าเขาออกจากที่นั่น
เขาจะไปถามหมอสูติท่านอื่นไหม ถูกไหมคะ
ทีนี้เขามาเคลียร์มาได้คลายความสงสัยมาคลายมาได้คำตอบในส่วนตรงนี้
ก็เพราะเรื่องนี้มันเป็นคดีขึ้นมา
คือที่บอกว่าคนมาอีกตั้งสี่สิบห้า สิบคนเนี่ยคือจากข่าวนี้ ค่ะ

แล้วก็จากข่าวนี้พูดถึงหมอคนไหนคลินิกไหนที่จังหวัดอะไร
ก็เลยทำให้ สี่สิบห้าสิบ คนก็คือมารวมกันหลังจากมีข่าว

ทีนี้ขอกลับไปคนแรกก่อนที่บอกร้องเรียนมาทางคุณบุ๋มปนัดดา
แล้วก็คุณบุ๋มส่งมาให้ทนาย
คือเรียนเข้าใจถูกใช่ไหมคะเวลาทนายจะรับเป็นคดีไม่เป็นคดี

หรือแบบ เอ้ยยังไงใช่ไหมคะใช่ ใช่
ซึ่งเอาแล้วแต่นะว่าจะรับหรือไม่รับนะคะ
ว่าจะเป็นฝ่ายจำเลยหรือฝ่ายโจทย์ที่ฉันไม่ทราบ

คนนี้ที่มีข่าวมาคนแรกอายุยี่สิบเก้าที่ว่า นี้ ค่ะค่ะ
ตกลงเข้ารักษณะข่มขืนหรือลวนลาม?

ตกลงแล้วเขาไปคลินิกนี้กี่ครั้ง

ตกลงแล้วเขาถูกข่มขืนครั้งที่๑หรือครั้งที่๒

แล้วข้อมูลครั้งที่หนึ่งที่มันออกมาแบบ

มันมีตัวเอกสารอะไรออกมาซะด้วยซ้ำไป

ข้อมูลตรงนี้ไม่ได้ออกมาจากปากน้องนะคะ

เหยื่อคนนี้ยืนยันว่าตั้งแต่เกิดเรื่องเป็นข่าว
ไม่เคยออกข่าวที่ไหน
ถามว่าออกจากปากทนายนิด้ายืนยันไม่มีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
นิด้ายืนยันว่าพูดมาตั้งแต่ต้นว่าน้องไปหาแพทย์สองครั้ง
ครั้งที่หนึ่งนั้นไม่ได้ถูกกระทำชำเรานะคะ
ไปหาครั้งที่หนึ่งด้วยเหตุที่ว่าตนเองปวดประจำเดือนนะ คะ ค่ะ
แล้วใครเป็นคนพาไปรู้จักคลินิกนี้ได้ยังไง
พี่ที่รู้จักกันที่สนิทกันชื่อกอไก่นะคะ
พาไปเพราะว่าตัวเองเป็นเรื่องมีบุตรยากนะคะ

แต่ก็ต้องยอมรับว่ามีการพูดจาที่รู้สึกว่ามันส่อเสียด
หรือว่าอะไรยังไงแบบไม่เหมาะสมนะคะ
แต่ถามว่าแล้วก็จะมีคำถามต่ออีกอยู่ดีว่า
แล้วครั้งแรกก็มันก็ผิดปกติแล้วไปทำไมอีกครั้งที่สอง

ที่ไปครั้งที่สองเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนนะ
ที่ไปครั้งที่สองเพราะว่าจากได้ครั้งแรกไปหา
เราได้รับยามารับประทานนะคะ
แล้วก็เขามีอาการคันที่อวัยวะเพศ
แล้วก็มีผดผื่นขึ้น
ซึ่งเขาคิดว่าน่าจะเกิดจากอาการแพ้ยา นะคะ ค่ะ
ก็เลยกลับไปหาซ้ำครั้งที่สอง
ไปหาซ้ำครั้งที่สองหมอให้เข้าห้องตรวจ
แล้วในครั้งนั้นแหละที่มีการข่มขืนกระทำชำเลา

ย้อนกลับไปว่าแล้วคุณไปทำไมครั้งที่สอง
เพราะว่าในครั้งที่หนึ่งคุณก็ถูกพูดจาไม่เหมาะสม
พูดจานในลักษณะแทะลมหรืออะไรในลักษณะอย่างนั้นอยู่แล้ว
ในครั้งแรกเขาก็ไม่แน่ใจว่านี่มันคือการอนาจารย์
ลวนลามหรือแทะลมอะไรหรือเปล่า

เขาก็มาสื่อสารให้ฟังว่า
จริงหนูว่ามันผิดปกติตั้งแต่ครั้งนั้นแล้ว
ซึ่งจะบอกว่านอกจากเหยื่อคนนี้
เหยื่อคนอื่นหลายๆหลายๆรายนะคะที่ ถูกกระทำอนาจาร
หรือกระทำชำเลาบางคนก็ไปแค่ครั้งเดียว

บางคนถึงขั้นไปจับไปคลึงหน้าอกทั้งที่มาฉีดยาคุม
กับบางคนถึงขั้นข่มขืนกระทำชำเลา
แต่ก็จะมีในครั้งที่สอง
ก็ถามว่าทำไมครั้งแรกครั้งแรกเออไปครั้งแรกแล้วถึงไปครั้งที่สอง

เราไม่รู้สึกว่ามันคือการล่วงละเมิดทางเพศแล้ว
เราคิดว่านั่นคือการรักษานะคะ
พอมาโดนครั้งที่สอง

งั้นไอ้นั่นน่ะไม่น่าใช่เรื่องปกติแล้ว

เอาจริงก็คือเพื่อให้ว่านั่นไง
แปลว่าครั้งแรกเนี่ยไม่ใช่แน่

น้องคนนี้ที่เปิดข่าวนี้มาอายุ๒๙

คนที่พาเขาไปเคยตรวจกับหมอคนนี้ไหมคะ
คนที่พาเขาไปเคยตรวจกับหมอคนนี้ไหม

คนนั้นมีในเรื่องของการแทะลมด้วยวาจานะคะ
แล้วทำไมยังเลือกพาเพื่อนตัวเองไปอะ

ไม่หมายถึงตัวเขาตัวคนพาไปเคยโดนจากหมอคน
เขาก็โดนแทะโลมโดนอะไรด้วยวาจา

จะพาเพื่อนไปกับคนที่เราเอ๊ะแปลก

แล้วการที่ถูกแทะโลมทางวาจาเราจะคิดไหมว่า
สุดท้ายแล้วมันจะนำไปสู่ถึงขั้นการข่มขืนกระทำชำเลาเลย

เราจะไปไว้ใจคนมาแท้โลมเหรอคะ?
คือมีใครมาแซวเราก็ไม่อยากยุ่งด้วยแล้วนะ

แต่ทุกคนไม่ได้คิดเหมือนเราถูกต้องป่ะ

เฮ้ยคนที่พาไปเขาโดนอะ
ทำไมเขาเราเขายังพาเราไปอีกค่ะ
และรวมถึงครั้งแรกเราว่ามันแปลก

มันชัดแล้วเนี่ยคือลองทบทวนไหมว่าครั้งแรกเรา
ทำไมเราปล่อยผ่านได้แล้วไปครั้งที่สองอีกนะ
คือลองคุยกับเจ้าตัวไหมคะว่ามันเกิดซ้ำในครั้งที่สองได้อย่างไร
หมายถึงว่ามันเกิดโอกาสที่เขาจะกระทำได้อย่างไร
คือในครั้งแรกเขายังไม่คิดว่าเขาจะต้องอันตรายขนาดนี้
ทีนี้ถ้าสมมุติว่าการที่พี่จอมขวัญมาตั้งคำถามว่า
เฮ้ยครั้งแรกก็ถูกแทะโลมแล้ว
ทำไมถึงยังไปครั้งที่สองให้ถูกข่มขืนกระทำชำเลาอีก

เขาไปบางคนโทษนะคะหยาบถึงขนาดว่าแบบ
โอ้โฮ ชอบนี่นาไปให้หมอกระทำอย่างงี้นอกสถานที่แบบว่า อือ ๆ ๆ

ถ้าเขาชอบจริงทำไมเขาถึงไม่ไปในครั้งที่สามในครั้งที่สี่ล่ะ อะ

แค่สงสัยในมุมที่ว่าถ้าครั้งแรกถูกคำพูดแปลก
ทำไมเรายังไว้ใจให้คนที่เรารู้สึกว่าคำพูดแบบนี้ตรวจ
แต่ยังไม่ไปถึงเรื่องรสนิยมชอบนะไม่ใช่นะ

มีอีกสามสิบสี่สิบคนมาเนี่ย
ลักษณะที่โดนเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ไปแค่คำพูด
หรือว่ามีทางกายแต่แค่ลวนลามหรือไปถึงข่มขืน
มีทั้งหมดมีทุกอย่างเลย

เข้ารักษณะข่มขืนเนี่ยเยอะไหมคะจากสี่สิบห้าสิบคนตามข่าวเนี่ย
ตอนนี้ตอนนี้ที่เข้ามาติดต่อเนี่ยที่พร้อมมาร่วมหัวจมท้ายด้วยกันเนี่ย
มีอยู่แค่ไม่ถึงสิบรายนะคะในบรรดาจำนวนห้าสิบ
แต่นอกนั้นเนี่ยที่เหลือเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการอนาจารหมด
เหล่านี้เนี่ยนะที่บอกว่าประมาณสิบลายที่ ที่จะมาอยู่ใน ค่ะ

เขามาในฐานะอะไรคะผู้เสียหายหรือพยาน
พยานสิ เพราะว่ามันผู้เสียหายไม่ได้อยู่แล้ว

มีคนไหนไหมในห้าสิบคนที่มาแล้วอายุความยังอยู่

มันแค่สามเดือนแล้วคือจะบอกว่า
เออแล้วตอนนี้เขาออกมาทำไม
เดี๋ยวก่อนตอนแรกที่เขาไม่ออกมาไม่อะไร

นิด้าตอบไปถามแทนแล้วตอบแทนไปให้เลยก็ได้ว่า
คนมีคำถามอีกว่า

เขามาเขาตัวเหยื่ออายุยี่สิบเก้าเนี่ยค่ะ
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยเขาไปแจ้งความ
หลังเกิดเหตุต้องประมาณสิบกว่าวันนะคะ
ตรงนี้จริงแล้วเขากะว่าเขาจะไม่เอาเรื่อง
เอาความเขากะจะปล่อยไปตั้งแต่แรกแล้วด้วยซ้ำ
ซึ่งในจำนวนอีกทั้งหมดที่บอกว่ามาหาในห้าสิบคนเนี่ย
พวกนี้คือไม่ได้คิดว่าตัวเองจะไปแจ้งความ

ทำไม ถามเขาไหม เออ นี่ไง อยาก รู้เหตุผลอีกถามสิคะ

แล้วเนี่ยในสิ่งที่ตรงเนี้ยพี่จอมขวัญถามนิด้าอยู่ว่า
คุณมีหลักฐานอะไรที่จะเอาไปยืนยันว่าเขาถูกข่มขืน

แล้วคิดว่าเขามีศักยภาพตรงไหนไหม

หมายถึงว่าเป็นชาวบ้านถ้าสมมุติโดนถามนี่
ไม่รู้จะสู้ยังไง อย่างนี้
นิด้าถามหน่อยว่าถ้า
เราอย่าเพิ่งไปพูดในเรื่องของเคสข่มขืนนะ
เราพูดถึงเรื่องเคสอนาจารย์ก่อนนะ
ที่ว่ามีการจับหน้าอกเคล้าคลึง
ขอโทษนะมีบางคนถึงขั้นโดนดูดหน้าอกเลยนะคะ
ถามว่าพอเสร็จแล้วเนี่ย

เฮ้ยมันไม่ใช่การรักษาแล้วบางคนก็เบรกเลยนะคะ
แต่บางคนก็ยังเข้าใจว่านี่คือการรักษาอยู่
แต่เดี๋ยวละไว้ก่อนว่าทำไมคนถึงจะไปเข้าใจอย่างนั้น

เอาว่าเขาถูกกระทำอย่างนี้
พอเสร็จแล้วออกจากห้องตรวจไปเนี่ย
คิดว่าคนที่ไม่ได้เรียนกฎหมาย
ไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจเนี่ย
เขาจะเอาอะไรที่เดินไปบอกกับตำรวจว่า

เขาถูกจับจูบรูปคลำมา

ก็ยังพูดอยู่ในสังคมขณะนี้ว่า

นี่คือสิ่งที่เขาก็จะต้องเจอเหมือนกัน
ถ้าหากเขาออกจากห้องตรวจตรงนั้น
แล้วเขาจะไปดำเนินการอย่างนั้นด้วยตนเอง

ทุกคำถามที่สังคมตั้ง

ตั้งคำถามขึ้นมาเพื่อให้เหยื่อตอบเนี่ย
ก็คือสิ่งที่เหยื่อไม่รู้จะบอกยังไง

ลักษณะที่ทนายนิด้า กำลังจะอธิบายคือว่าอ่าฮะ ค่ะ
คนที่โดนแล้วไม่ไปแจ้งความ
เจอปัญหาลักษณะที่ว่าในห้องมันอยู่กันสองคน

มันไม่ใช่ทุกคนที่หนึ่งมันไม่ใช่ทุกคนที่จะกล้าพูด
สองมันไม่ใช่ทุกคนที่จะรู้วิธีการ
และสามมันจะไปเจอด่านที่ยากที่สุดคือไหนหลักฐานคุณ
ถูกต้อง ถูกต้อง ไม่ต้องกระทำกับคนอื่นหรอก อันนี้ใช่ไหม
กระทำกับนิด้านี่แหละนิด้าเข้าไปตรวจภายในเนี่ย
สมมุติว่าไปตรวจไปอะไร แล้วสมมุติว่ามีการถูกละเมิดถึงขนาดว่า
ถกเสื้อขึ้นนะคะมาขยำมาบีบ
คลึงเขาคลึงซึ่งไม่ใช่เป็นวิธีการตรวจรักษา
แล้วนิด้าออกจากห้องนู้นไปนิด้ายังคิดเลยว่า
นิด้าจะทำยังไงกับเรื่องนี้นิด้าจะไปฟ้องเอง
นิด้าก็ต้องคิดเหมือนกันว่าแล้วนิด้าจะเอาอะไรไปแสดงกับศาล
ว่านิด้าถูกเขาคลึงมาจริงๆซึ่งถ้าสมมุติว่าพิสูจน์ได้
ศาลจะลงโทษเขาแน่ๆแหละข้อหากระทำอนาจาร ถูกต้องไหม คะ อืมค่ะ
แต่ว่าถ้าพิสูจน์ไม่ได้ศาลก็ยกฟ้องนะคะ
ทีนี้ในสิ่งที่อย่างที่บอกว่าแม้แต่เป็นทนายความเอง
มีความรู้กฎหมายเองในสิ่งตรงนี้ไม่มีพยานอะไรเลย
พยานไม่มีอยู่แล้วแต่หลักฐานคืออะไร
ในการที่ถูกบีบคึงหน้าอกมันยากไหม
นิด้าถามแค่นี้ว่ายากไหมคะ?

ด้าเคยทำคดีพวกนี้มาก่อนไหมก่อนก่อนมาเรื่องนี้

คดีอนาจารย์นี่น่าพูดจริง ๆ เลยนะว่า
แทบจะบอกปัดไปหมดอะยอมรับเลยว่าที่มาปรึกษา ก็เราพิสูจน์ไม่ได้

คือสู้ยากเหรอคะ มันสู้ยากมันไม่มีหลักฐาน เออเวลาเรียนกฎหมายมันมันมันมีแนว ดิฉันอาจจะเรียกภาษากฎหมายมันมีแนวฎีกาหรือว่ามันมีตัวอย่างคดีที่ชัดเจนไหม

ลวนลามทำอนาจารย์ข่มขืนที่แบบอยู่สองคน
ไม่มีประจักษ์พยานแน่นอกจากคนสองคน
แล้วสู้กันแล้วผลคดีมันออกมาให้นักเรียนกฎหมายเรียน

ใช่ไม่ใช่ว่าอย่างนี้
คนที่อยู่กันสองคนเนี่ยคือจะบอกว่า

แม้แต่ในเรื่องของคดีทางแพ่งต่าง
ที่เราตกลงทำสัญญาอะไรกันปากเปล่าเนี่ย
ตกลงกันจริงพี่ฝันสัญญาว่าอย่างนี้กับนิด้านิด้าตอบตกลง
แต่สมมุติว่าไม่ได้ทำเอกสารไม่ได้อะไรกันไว้นะ

เอาพยานแวดล้อมมาประกอบ
เอาพยานบุคคลเอาอะไรมาประกอบนะคะ
หรือว่าเอาพฤติการ
พฤติการที่ว่ามาสนับสนุนว่าการกระทำอย่างนี้แหละ
สนับสนุนว่าข้อตกลงนี้มีจริงๆได้เกิดขึ้นจริง อืม

ดิฉันเนี่ยเคยได้ยินมาว่าแม้กระทั่งคดีข่มขืนเนี่ย
มันเป็นเรื่องยากในกรณีของผู้หญิงที่จะสู้

ตกลงห้าแสนสามหมื่นอะไรเนี่ยนะคะที่เรียกกัน
คำถามคือว่าถ้ามันมีลักษณะการเรียกเงินแบบนี้นะ

แต่ขออนุญาตสงสัยต่อว่าแบบ
ใครจะแบล็คเมลหมออย่างนี้ยังไงก็ได้หมดเลยนะ

มาช่วยกันใหญ่เลยแล้วช่วยกันแก๊กเมลหมอนะ

พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาขอหนึ่งคนค่ะ
เพราะว่าเธอก็อ้างว่าผู้เสียหายนะคะ
อ้างว่าถูกกระทำในลักษณะอนาจารย์แบบนี้
เมื่อปีห้าแปดเช่นเดียวกันสักครู่ค่ะ

เธออ้างว่าเธอก็เป็นหนึ่งคนที่ได้รับประสบการณ์
จากคุณหมอคนนี้เช่นเดียวกันตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะคะ

คุณบีเรื่องเกิดปีห้าแปดถูกไหมคะ

คือคุณบีจะไปเริ่มจากการไปคลินิกนี้
เพราะว่าจะไปแก้ที่เราทำหมันไว้เดิมใช่ไหมคะ

ดังยังไงคะทำไมมีแต่คนบอกว่าดังดังดัง
คนก็ไปหากันเยอะจังเลยคะ อ๋อค่ะพอดีมีคนข้างบ้านนะคะ
เขาเป็นมีบุตรยากและอายุเยอะอืมเขาก็ไปทำอ่า
รักษากับหมอคนนี้ค่ะแล้วเขาก็มีบุตรแล้วเราก็ดูในข่าว
พอดีมีข่าวที่ว่าคุณหมอท่านเนี้ยทำเด็กอ่า
อดแก้วได้ห้าคนนะคะก็ด่าอืมแล้วเราอยู่ในพื้นที่แล้วก็สอบถาม
คนนั้นคนนี้เขาก็รู้แล้วก็เก็บข้อมูลมาแล้วเราก็ไปหา
ไปหาที่คลินิกปรึกษาเขาก่อนค่ะ คุณหมอ อืมตกลง ค่ะ
ไปหาคุณหมอกี่ครั้งคะทั้งหมดนะคะ หลายครั้งค่ะจำไม่ได้ค่ะ
แล้วเรื่องมาเกิดครั้งไหนคะคุณบี ครั้งครั้งที่แบบอ่าเราเราทำการสอบอะ
แล้วเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วหมอคุณหมอนัด ดูดูอาการ
รอบครั้งที่สองครั้งแรกไม่มีอะไรอ่าตัดไหม แล้วคุณหมอก็นัดไปอีกรอบหนึ่ง
เราก็ไปก็เกิดครั้งนี้ค่ะจนเราสนิทกับคุณหมอแล้วค่ะ
เราเลยแบบไม่ได้อะไรกับเขาอะค่ะเราไม่คิดว่าเขาจะทำกับเราแบบนี้ค่ะ
ครั้งที่สองคืออันนี้เรานับจากกรณีครั้งที่แบบได้ได้ทำเรื่องหมันเราแล้วนะคะ
ครั้งแรกตัดใหม่ไม่มีปัญหาครั้งที่สองไปเกิดอะไรขึ้นคะ ค่ะ อะไรนะคะฮัลโหล
ครั้งที่สองที่ไปเกิดอะไรขึ้นคะ อ่าคุณหมอก็แล้วก็ขึ้นค่ะ
อย่างปกติใช่ไหมคะคุณหมอก็ทำการตรวจเราเสร็จแล้วก็ จับหน้าอกเรา
แล้วเขาก็บอกว่ามีมีอารมณ์ไหมเนี่ย
คุณต้องบอกให้แฟนคุณทำแบบนี้นะแบบนี้นะเราบอกอ้าวต้องทำแบบนี้ด้วยเหรอ
บอกทำให้ทำแบบนี้แล้วเขาก็คึงหน้าอกเราเสร็จสักพักหนึ่ง
เขาก็รูดซีฟกางเกงแล้วเขาก็ควักอวัยวะเพศเขาออกมา
เราก็เห็นเราถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้ก็บอกเขาจะบอกวิธี
ทำให้ว่าต้องทำท่าไหนถึงจะมีลูกเขาก็บอกกับเราแบบนี้
แล้วก็บอกว่าไม่ได้นะแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าไม่ได้
เขาเขาก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรแป๊บเดียวเอง
แล้วสักพักก็มีนางพยาบาลผู้ช่วยค่ะมาเรียกเขา
คุณหมอคะคุณหมอเขาก็เลยเจ็บค่ะเขาก็เลยยังไม่ได้ทำอะไร
เขาเลยจะออกเอาออกมาแล้วก็คึงหน้าอกเรา
เราก็เลยรีบใส่เสื้อผ้าแล้วก็เขาก็บอกว่าขอโทษนะ
ขอโทษคุณหมอเผลอมีอารมณ์ไปนิดนึง
เขาไม่ได้ตั้งใจขอโทษนะเขาก็พูดขอโทษกับเราหลายครั้งมากเลย
แต่หน้าอกคุณสวยมากเลยนะคุณรู้ไหมเขาก็พูดกับเราแล้วว่า
เนี่ยเรามาหาหมออีกนะ จะมาฉีกสีอ่าท่อที่ท่อที่เราต่อหมัน
เราก็ไม่ได้พูดอะไร จนเราก็มาหาลูกวันนั้นเราไปกับลูกสาว
แล้วลูกสาวถามว่าเกิดอะไรขึ้นก็เลยบอกเล่าให้ลูกสาวฟัง
เราก็คุยกันว่าจะเอายังไงก็เลยบอกว่าเงียบดีกว่า
พอพูดไปก็ไม่มีคนเชื่อเพราะว่าคุณหมอท่านนี้เขาเป็นอาจารย์หมอค่ะ
แล้วเขาก็ดังแต่พูดไปก็เท่านั้นไม่มีใครเชื่อเรา
และอย่างถ้าเราบอกหรือแจ้งความไปครอบครัว ชีวิตครอบครัวมันก็จะพังนะคะ
เราก็เลยแบบไม่บอกดีกว่าเก็บไว้
พอวันนั้นมาเราเห็นข่าวเรารู้เลยก็บอกนายแพทย์ ชื่อดังในนครสวรรค์หมอสู
เรารู้เลยเราปื๊ดขึ้นมาในสมองเลยว่าคนนี้แน่
คุณบีค่ะเชิญเล่าต่อก่อนค่ะเชิญค่ะ
คือบางคนถามว่าทำไมคุณไม่ขัดขืนทำไมคุณปล่อยให้คุณหมอทำนั้น
คือเราจะบอกว่าคุณไม่ได้อยู่นะตรงนั้นคุณไม่ได้เจอเหตุการณ์แบบนั้น
คุณไม่รู้หรอกว่าเรามีอาการยังไง
เราตกใจแล้วเราก็สนิทกับคุณหมอจนเราไม่คิดว่าเขาจะทำกับเราแบบนี้
อุ๊ยแบล็กเมย์หมอหรือเปล่าเราไม่ต้องการแบล็คเมย์หมอ
แต่เราอยากให้ทุกคนรู้ว่าคุณหมอทำแบบนี้จริง
ทำลวนลามเราจริงแล้ววันนั้นถ้าผู้ช่วยพยาบาลไม่มาเรียก
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา ไม่ได้แค่ลวนลาม ถูกไหมคะ
คุณบีค่ะเรียนขอย้อนกลับไปขออนุญาตนะคะ
คือแม้ว่าจะเป็นผู้หญิงเหมือนกันแต่ขออนุญาตบางคำถาม
มันอาจจะละลาบละล้วงความเป็นส่วนตัวนะขออนุญาตนะคะ
คือกรณีที่คุณหมอรูดซิปเนี่ยคือเดี๋ยวนะคะ
ในห้องตอนวันนั้นที่คุณบีอยู่เนี่ยนะคะคือไฟมืดไหม

ไฟมืดไหมวันนั้นที่เราไปหาหมอนะคะ
ไม่มืดอะค่ะก็เปิดปกติค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนที่หมอรูดซิปคือเราเห็นเห็นว่าหมอรูดซิปถูกไหมคะ
คือเราเราเห็นค่ะเพราะคุณหมอเขาเอาเก้าอี้ค่ะมาต่อ
เพื่อให้ของเขาตรงกับอวัยวะเพศของเราค่ะ
ขึ้นมายืนตรงตรงที่แรกอะเขานั่ง อ่าไอ้ขาอย่าง
อ่าขาอย่างเนี่ยจริงคือลักษณะมันมันไม่ได้เอื้อต่อการ

แต่ว่าเอา เก้าอี้มาต่อใช่ไหม ใช่ค่ะ

เก้าอี้คือเหมือนคล้ายเก้าอี้พักเท้าอะค่ะ
เวลาเราขึ้นขายอย่างเราต้องมีเก้าอี้อีกตัวหนึ่ง
เก้าอี้พักเท้าค่ะตัวเล็กอะค่ะเพื่อที่จะขึ้นขาหยั่งค่ะ ค่ะ
เขาเอามาต่อเพื่อที่จะให้
ให้ตัวเขาพอดีกับอวัยวะเพศของเราอะค่ะ
แล้วเพราะฉะนั้นเราเราก็เลยเห็นได้ด้วยตาเราเลยว่า
หมอเนี่ยรูดซิปแล้วก็หมอเอาอวัยวะเพศของตัวเองออกมา
เพื่อที่จะกระทำต่อเราถูกไหมคะ

ซึ่งจังหวะตอนนั้นเนี่ย
หมอไม่ได้คือระหว่างที่ที่รักษาเนี่ยนะคะ
หมอไม่ได้มีคำอธิบายไปเรื่อยระหว่างสัมผัสตัวเราใช่ไหม
คือมันจะเงียบหมออธิบายเป็นช่วงช่วงใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาก็อธิบายเป็นช่วงอย่างนี้นะคะอย่าง
อย่างนี้คือเขาก็พูดกับเราตั้งแต่แบบแรกแล้วว่า
เนี่ยคุณต้องทำกับแฟนคุณท่านี้นะอย่างนี้นะแบบนี้นะ

เขาพูดแบบนี้ไม่มีอะไรมั้งเป็นการรักษา
แต่พอครั้งหลังที่เราไปเนี่ยเขาก็แบบลวนลามเราค่ะ
จับหน้าอกเราจับอะไรอย่างเงี้ยค่ะเริ่มแบบลวนลามแล้วค่ะ
เหมือนกับว่าเรามีความสนิทในระดับหนึ่งแล้วอะค่ะ
ถ้าสมมุตินะคะเราไม่ได้นับวันนั้นที่เป็นครั้งที่สอง
ครั้งแรกก่อนหน้านั้นคือตัดไหมเนี่ยนะคะ
คือครั้งก่อนตั้งแต่เริ่มต้นไปปรึกษาหมอคนนี้
จนกระทั่งเราทำเรื่องเรื่องท่อหมันอะไรของเราเนี่ยนะคะ
คือหมอเคยพูดจาลวนลามหรือแตะเนื้อต้องตัว
ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราสงสัยว่าเอ๊ะแบบนี้มันรักษาหรือเปล่า
หรือว่าลวนลามเราหมอเคยทำไหมคะ

เป็นบางครั้งเขาก็จับอะค่ะแบบจับนานผิดปกติอะค่ะแบบเราจับอย่างเงี้ยเราก็
เพราะว่าที่เรารู้เพราะว่าเราเปลี่ยนหมอพอเราโดนกระทำตรงนี้
เราก็ย้ายเราก็เปลี่ยนไปรักษาที่กรุงเทพ
รักษาที่กรุงเทพหมอจะทำการตรวจแทบจะไม่โดนอวัยวะเพศเราเลยอะ
ทำการตรวจประมาณห้านาทีก็เสร็จแล้วค่ะ
แล้วจะมีผู้ช่วยพยาบาลอยู่ด้วยทุกครั้งสองสามคนเลยนะคะ
ที่เราไปรักษา แทบจะไม่โดนอวัยวะเพศเราเลย
แต่อันนี้คุณหมอท่านกดคึงอยู่นั่นนะคะแบบจับอยู่นั่นนะคะ

คุณบีค่ะตั้งแต่เราเริ่มต้นไปคุยกับหมอ
คุยนะคุยกับหมอครั้งแรกจนกระทั่งเกิดเหตุที่

ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงครั้งสุดท้ายเนี่ย

พอเกิดเหตุขึ้นเสร็จแล้วเนี่ย
ไม่แจ้งความเพราะกลัวว่าจะกระทบกับครอบครัว

แล้วก็ไม่รู้จะเอายังไงอย่างนี้ใช่ไหม

เหมือนพูดไปแล้วไม่ไม่มีคนเชื่อหรอกค่ะ
อืมแล้วทำไมแล้วรอบนี้เอางี้นะเอางี้นะ
คือรอบนี้เนี่ยเราไม่ใช่ผู้เสียหายเอง
เราเหมือนกับถ้าสมมุติมาช่วยคือมาช่วยเป็นพยานให้
ยิ่งไม่มีน้ำหนักใหญ่เลยหรือเปล่าคะ?
เราคิดเผื่อไว้ไหมคุณบี
ก็เผื่อแล้วเพราะว่าเราคิดนะว่า

แบบเราอยากให้รู้ว่าให้คนทุกคนรู้ว่า
เขาไม่ได้เป็นคนดีไม่ได้เป็นคุณหมอที่ดี

คือเราเราไม่ได้เสียหายตรงนั้นเราถูกลวนลาม
แต่นะ ถ้าแล้วคนอื่นที่เขาโดนนะคะ อืม
คุณไม่ได้เป็นผู้หญิงคุณไม่ได้โดนกับลูกกับเมียคุณ

คุณบีนับตั้งแต่เกิดเหตุนะคะ
จนกระทั่งก่อนที่จะมามีข่าวเรื่องน้องอายุยี่สิบเก้าคนนี้เนี่ย
คุณบีเคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับหมอคนนี้อีกไหม

ก็มีบ้างค่ะมีบ้างอะไรประมาณนี้

เพราะเราก็คิดว่าเขาคงจะเป็นเหมือนเรา
ไม่รู้จะทำยังไงก็ปล่อยไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
คลินิกของหมอเมื่อปีห้าแปดตอนที่คุณบีไปหาเนี่ย

อะไรนะคะ
ลักษณะห้องในปีห้าแปดที่คุณบีไปรักษาเนี่ย

คือเขาก็จะมีประตูเปิดเข้าไปก่อนค่ะหาคุณหมอค่ะ
แล้วก็จะมีประตูอีกชั้นหนึ่งค่ะ
ประตูชั้นที่จะเป็นห้องตรวจ

แล้วก็จะมีประตูเปิดไปข้างหลังพอเราตรวจเสร็จ

เดินออกไปข้างหลังไปเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ

มิดชิดนะคะ ค่อนข้างจะมิดชิดนะคะ

คือมันมิดชิดในแง่ในแง่ของแบบถ้าเราร้อง

ถ้าเราร้องก็คนได้ยินนะคะถ้าเราร้องอะค่ะ ถ้าเราร้องอะค่ะคนได้ยิน
แต่คุณหมอเขาจะมีวิธีการพูดของเขาอะค่ะแบบ อ่าพูดแบบยังไงคะ

เย็นนะผ่อนคลายนะเนี่ยคุณหมอจะทำให้ดูนะประมาณแบบเขาพูดอะให้คนไข้ประมาณนี้ค่ะ อุปกรณ์ต่างๆนะคะเตียง
เป็นปกติกับที่หมอสูทั่วไปที่พอเราเปลี่ยนหมอแล้ว

ก็คล้ายกันค่ะเหมือนกัน
คุณหมอใช้อุปกรณ์อะไรที่มันเป็นพิเศษ
เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วมันผิดปกติแล้ว
ทำไมต้องใช้แบบนี้ทำไมต้องทำแบบนี้ไหมคะ

มีแค่ตรงที่เขาแบบลวนลามอย่างเงี้ยค่ะมี ตรง นี้ค่ะเกินเกินอืม อืม

เพราะว่าเราเปรียบเทียบตรงที่ว่า
เราเปลี่ยนหมอปุ๊บแล้วหมอคนนี้
เขาไม่ได้ทำเหมือนหมอคนนี้เลยเขาแม้แต่กระทั่งพูดกับเรา
แทบจะไม่ค่อยได้พูดกับเราเขาก็ถามถามแค่นี้เอง

เล้าโลมเราตลอดแทะโลมเราตลอดเงี้ยพูดเหมือนแบบ
สองแง่สองงามพูดในสิ่งเลยแบบ

มีอะไรกับแฟนนะคุณรีบไปเอากับแฟนคุณเลยนะ

ถ้าไม่ท้องคุณมาหาหมอเดี๋ยวหมอจะบอกวิธีท่า
ว่าเอากันท่าไหนให้คุณท้อง

เราก็ยังคุยกับแม่ว่าทำไมหมอพูดแบบนี้ล่ะ
คุณบีคุณหมอหมอสูท่านอื่นที่คุณบีไปหา

ไปหาหมอที่เป็นผู้ชายไหมคะ?

แล้วเราไปหาหมอที่กรุงเทพเนี่ย
บ่อย พอๆกับหมอคนนี้เลยค่ะ

ไปหาหมอที่ทำลวนลามเราด้วย

คือครอบครัวรับได้แล้ว
ใช่ไหมว่าเราจะมาช่วยเรื่องคดีแบบนี้

เราอาจจะได้ขอข้อมูลจากคุณบีอีกนะคะ

แล้วก็ขออภัยที่บางคำถามละลาบละล้วงไปหน่อยนะคะ

ช่วงหน้ากลับมาเออเอางี้

ตัวเลขสามแสนห้าหมื่นอะไรไม่รู้แหละเท่าไหร่ก็แล้ว
แต่นี่ถ้ามากันแบบนี้หมอไม่

ส่วนใหญ่แล้วใครฟังเรื่องแบบนี้ก็จะ

กำลังเดินหน้าไปหาอะไรอยู่สำหรับทนายนิด้าสักครู่ค่ะ
ก็จากจากการดูนะครับก็ก็มีช่องช่องระบายอากาศนะครับ
จากจากห้องตรวจกลับมาที่นั่งของของญาติหรือผู้ป่วยรายอื่นที่รอ
ก็มีช่องนะครับสามารถพูดพูดเสียงได้ยิน
เราเราก็ฟังจากเพจแล้วก็จากจากโซเชียลนะครับ
แต่จริงๆแล้วคดีนี้ก็มีผู้เสียหายอยู่คนเดียว

ยังไม่มีใครมาแจ้งความเพิ่มเติมจากที่มีอยู่นะครับก็
ถ้ามันมี ผู้เสียหายที่ได้รับความเสียหาย
ก็ให้มาแจ้งความร้องทุกข์นะครับภายในสามเดือนนะครับ
เพราะว่าอายุความการร้องทุกข์ในความผิดยอมความกันได้เนี่ย
ต้องร้องทุกข์ภายในสามเดือนนะครับ
มีฉะนั้นคดีมันจะขาดยุความร้องทุกข์นะครับ
อายุความร้องทุกข์นะครับไม่ใช่คดีอายุความ ดำเนินคดีอาญานะครับ

ดูจากสภาพที่นักข่าวลงพื้นที่ตำรวจลงพื้นที่ค่ะ
คือมันไม่ใช่ว่าคุณจะขัดขืนไม่ได้หรือว่าร้องขอความช่วยเหลือลำบากนะ
ค่ะ ใช่ถ้าสภาพตอนนี้มันเป็นอย่างนั้นไง

ถ้าสภาพณปัจจุบันเนี่ยที่ลงไปตรวจเนี่ย
แล้วสื่อได้ภาพมาเนี่ยมันเป็นอย่างนั้น
มันร้องได้มันแค่คุยกันเบาเนี่ยมีช่องอย่างนี้มันก็ได้ยินแล้วไง
ก็คือสภาพตอนนี้ณปัจจุบันมันเป็นอย่างนี้

ก็ไม่รู้อะค่ะแต่มันไม่ใช่อย่างนี้

เอางี้ เดี๋ยวคงไปสู้กันในคดีนะคะ
ทีนี้ในส่วนของสภาพคลินิกนะ

มีแบบนี้แล้วไปเรียกเงิน อืม
ถ้าสมมุตินะคะถ้าสมมุติยิ่งเป็นหมอดังด้วยนะ
ถ้าคนจะแบบรวมกัน
เป็นขบวนการแล้วแบล็คเมลหมอเนี่ย

ทำไม ถ้าห้าสิบคนออกมาเนี่ย

คิดเหรอว่าฝั่งนู้นเขาก็ต้องต่อสู้อยู่แล้ว

เรื่องจริงเนี่ยเล่าทีที่สองก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว
เรื่องไม่จริงเล่าทีที่สองมันก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว

ถามใหม่สิตอบผิดแล้วศาลก็ไม่ฟังแล้วถูกต้องไหมคะ
การที่จะเอาคนทั้งสี่ห้าสิบคนเนี่ย
เบิกความเป็นพยานกับศาลเนี่ย
พูดจริง ๆ ไม่แน่จริงเนี่ยไม่กล้านะคะ
ถ้าเราไม่แน่จริงเราไม่กล้าเอาคนเยอะมาเบิกความนะคะ
เป็นผลเสียนะคะไม่ใช่ผลดีนะ
ยิ่งปากพยานเยอะยิ่งน่ากลัวใช่ไหมคะ

ถ้าสมมุติว่านิด้าเป็นทนายฝั่งตรงข้ามเนี่ย
อีกฝั่งหนึ่งเอาพยานมาเบิกเยอะๆนี่น่าสนุกเลยนะ

เพราะมันหารูรั่วเยอะได้ ลูกเลยแหละ
เอาอย่างนี้ตกลงตัวเลขที่ผู้เสียหายเรียกไป

เท่านั้น แล้วก็มีโอนเข้าบัญชี สามแสน เท่านั้น
ตอนนี้นอนสนิทสงบอยู่ในบัญชีค่ะ
ไม่ได้เอาไปใช้ ไม่มีค่ะสลึงเดียวก็ไม่ได้เบิกค่ะ
ดิฉันคิดในแง่ร้ายก่อนเนี่ยเรียก๓แสน
แล้วสมมุติว่าสมมุติว่าถ้าเกิดว่าจริงแล้วสมยอมกันตั้งแต่แรก
มีใจกันตั้งแต่แรกแต่ไปแบบทะเลาะกันทีหลัง

จนถึงนะตอนนี้พูดไปถึงสู้คดีค่ะ
ทางกลับกันนะคะไม่ว่าจะเป็นขบวนการมาแบล็คเมลหมอหรือไม่ก็แล้วแต่
แต่พอไปถึงสู้คดีอย่างที่บอกคดีแบบนี้ยาก
อยู่ในห้องสองคนมีหมอกับผู้เสียหาย
หรือถ้าคนที่ไปกล่าวหาหมอเนี่ย
กุเรื่องขึ้นมาหมอก็กลายเป็นผู้เสียหาย
คือมันมีกันแค่สองคน ทนายจะเอาอะไรไป ใช่
จะเอาอะไรไปสู้คะ ก็นั่นน่ะสิ
มีแน่นเอางี้แน่นไหมต้องมีแหละแต่แน่นไหม
ก็ แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะณตอนเนี้ย
คดีแบบนี้นะ ก็คือพยานหลักฐานที่นิด้า
นิด้าคิดว่านิด้าสามารถบ่งชี้ได้ว่า
มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริง
ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ทนายแต่งเรื่อง

หรือพยานแต่งเรื่อง นิด้ามีพยานหลักฐานที่จะมาสนับสนุนว่า
เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงนิด้ามั่นใจถึง แปด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
คือมีอยู่ในมือแล้ว เดี๋ยวนะคะเวลา ค่ะ
เรียนเห็นเขาสู้คดีกันเขาจะพูดถึงประจักษ์พยาน
ซึ่งอันนี้ไม่มีไม่มีเลยไม่มีเลย
เพราะฉะนั้นอย่างอันนี้ทนายนิด้ามาเล่าให้ฟัง
มีแชทไลน์ก็จริงแต่มันจะเกิดจากการอะไรก็ได้นะ
มีพยานที่มาช่วยเบิกความก็จริงแต่ทั้งหลายทั้งปวงนี้
เอาจากประสบการณ์สารให้น้ำหนักเหรอคะ?
ฉันเห็นเขาพูดถึงว่ามันต้องเป็นประจักษ์พยาน
หลักฐานต้องชัดเจน แต่คนคนคนพูดอาจจะไม่ได้เคยไปดูดีกา
ที่ว่าในบางคดีไม่มีประจักษ์พยานเลย อืม
แต่ว่าสามารถพิสูจน์ถึงการกระทำนั้นได้ว่ามันเกิดขึ้นจริง
ยังมั่นใจ มั่นใจค่ะ ยังมั่นใจว่าชนะ
ไม่ได้พูดคำนั้นนะคะ เอาใหม่มั่นใจว่าเรื่องจริง ถูกต้องค่ะ
และพยานที่บอกว่ามีอยู่ในมือประมาณสักสิบปากที่ว่า
แน่ใจว่าไม่มีใครทิ้งกันกลางทางเหรอคะ?
ก็เชื่อใจนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ทุกท่าน
คืออย่างนี้ถามว่าจะถูกทิ้งกลางทางไหมเนี่ยตอนนี้เราคุยกันเรียบร้อยแล้ว
ทุกอย่างทุกคนสมัครใจพร้อมใจทุกคนเนี่ยรู้อยู่แล้วว่า
การมาเป็นพยานนี้ไม่ได้ผลตอบแทนใดนะไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรด้วย
นิด้าไม่ได้กังวลเลยนะปัจจุบันนี้ขออย่างเดียวคนอื่น
อย่าบั่นทอนแล้วกันเพราะว่าถ้าคนอื่นมาบั่นทอนมาขู่ว่าคุณอาจติดคุกนะ
ถ้ามาเป็นพยานอย่างนู้นอย่างนี้ มันจะบั่นทอนตรงนี้ล่ะ
ถ้าสมมุติว่าไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้นิด้ามั่นใจว่าเขาจะเดินขึ้นศาลพร้อมกันกับนิด้าค่ะ
นี่ฉันพูดแบบตรงไปตรงมาอย่างนี้ทุกคดีนะคะเพราะเพิ่งฟังข้างเดียว ค่ะค่ะ
เชื่อเต็มที่ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือว่ากันเพราะว่า ข่าวนี้คงจะมีคนตามอีกเยอะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ

หมดเวลาของรายการวันนี้ค่ะอีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ
คุณพักภูมิและคุณเขมสอนรออยู่แล้ว